คือกลายเป็นมันเป็นเรื่องอะไรกัน
จริงๆมีการนำเสนอข่าวไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ
แต่ล่าสุดมันมีความคืบหน้าเพราะว่าไปจับตัวคนก่อเหตุได้
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับเด็กชายวัยเพียงแค่สิบสี่ปี
น้องถูกทารุณถูกทำร้ายอย่างโหดร้ายน่าเวทนา
แล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิตด้วยนะคะอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง
ถูกทำร้ายเสียชีวิตค่ะโดยพบศพของน้องอยู่ที่โรงจอดรถที่บ้าน
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
สภาพศพเนี่ยนุ่งกางเกงนักเรียนสีดำแค่ตัวเดียว
และที่ข้อมือทั้งสองข้างเนี่ยมีรอยเขียวช้ำจากการถูกรัดด้วยเชือกด้วย
ตามร่างกายของตัวเด็กเนี่ยเต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำทั้งหมด
ครอบครัวก็เชื่อว่าแบบนี้อาจจะถูกกลุ่มของอู่ซ่อมรถจักรยาน
ยนต์แถวหน้าปากซอยรุมทำร้ายเอา
และมากล่าวหาว่าน้องวัยสิบสี่ไปขโมยทองหนึ่งบาท
และเงินสดอีก สามพัน บาท ทีมข่าวของเราลงพื้นที่นะคะ
ไปเจอกับน้าของน้องวัยสิบสี่โดยน้าเนี่ยชื่อว่านายโคสิตสินทุสะค่ะ
น้าบอกแบบนี้ว่าหลานถูกกลุ่มคนร้ายขู่บังคับนะคะ
ให้เอาทองและเงินเอามาคืนช่วงประมาณตีสอง
หลังจากนั้นหลานถูกอุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไป
ก่อนจะมาพบร่างน้องเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ทางด้านนายโคสิตน้าของน้องผู้เสียชีวิตยังพาไปดูจุดที่น้องโดนทำร้าย
ห่างจากจุดพบศพเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
ตรงเนี้ยเป็นบ้านของพ่อน้องวัยสิบสี่นะคะสภาพบ้านเนี่ยถูกปล่อยรกร้างมานาน
ตรงข้างบ้านยังมีรอยเท้าเหยียบย่ำหลายจุดหลงเหลือให้เห็น
แล้วก็ยังพาไปดูจุดที่ตัวน้าบอกว่าเห็นหลานถูกทำร้าย
พยายามจะห้ามปรามตอนนั้นแล้วขู่กลุ่มเหล่านี้กลุ่มคนที่เป็นผู้ก่อเหตุแล้วว่า
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะแต่กลุ่มคนก่อเหตุไม่ฟังอ้างว่าถ้าจับส่งตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เดี๋ยวจัดการเองไม่คิดจริงๆว่าจะลงมือจนกระทั่งหลานเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ
ผมเดินมาผมเฮ้ยทำอะไรกันอะทำงี้ได้ไง มันก็ลากน้องออกมา
ถ้าเราเอามาตรงจุดนี้ สี่คนช่วยกันดึงแขน ดึงแขนดึงขาสี่คน
มันก็ทุบ ปั้มมันก็ทุบมันบอกมึงบอกว่าท้องอยู่ไหน เออมึงบอกว่าท้องอยู่ไหน
ทีนี้คุณผู้ชมคะคือเราได้ข้อมูลแบบนี้นะคะจากน้องที่เป็นเพื่อนสนิทนะคะ
ของน้องวัยสิบสี่คนตายชื่อว่าน้องไผ่อายุสิบสามไผ่เล่าแบบนี้
เอาจริงๆเพื่อนเนี่ยเคยถูกทำร้ายมาสองครั้งแล้วนะ ครั้งแรกเนี่ยโดนทำร้ายตอนวันที่ สิบหก กันยายน
ตอนนั้นเนี่ยคือไปนั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านพักตรงนี้แหละของเขานั่นแหละค่ะ
จู่ค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะชื่อว่านายเพศอายุประมาณห้าสิบปีมาพร้อมภรรยา
ขี่รถจักรยานยนต์มาหาปรีเข้ามาทำร้ายโอ้โหเตะสองครั้งเค้นให้คืนทอง
คนตายก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเอาแต่ร้องไห้ตอนนั้นกลายเป็นผู้ก่อเหตุยิ่งโมโห
ถอดรองเท้าคอมแบตตบเข้าที่หน้าน้องคนตายเขาอย่างจัง
เหตุนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมาเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
แล้วพาตัวน้องวัยสิบสี่ขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป
ไผ่เล่าให้ฟังว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายนะที่ผมได้เจอกับเพื่อน
แล้วตอนนั้นน่ะบอกเลยว่าเพื่อนผมหันหน้ามามอง
สีหน้าเศร้าโศกร้องไห้ก่อนจะมารู้แล้วตกใจมากว่าเพื่อนตายแล้ว
ตัวปู่ของคนตายค่ะชื่อว่านายบุญส่งวงวัดนะคะเล่าว่า
เห็นหลานเดินกลับมาที่บ้านของน้าตอนสิบโมงสะบักสะบอมมาเลย
นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวไม่เอกใจอะไร
จนไปเห็นหลานนอนแน่นิ่งอยู่ในโรงรถค่ะ แบมือแล้วก็ยกมืออ้อยสุดไปจากนั้นเนี่ย ลุงนึกมันเขาพูดอะไรเล่นนะ
ก็เงียบไปเลยลุงก็กลับถอยไปนู่นไปนอน ไปกินข้าวไปกินอะไรนอนเอ๊ะตอนหาเพลแล้วเที่ยงแล้วลุงมากินข้าวอีกป้าก็อยู่บอกว่าลองไปดูสิไอ้เขียดมานอนนี่นึงตีเดี๋ยวลองไปดูที่มัน
แล้วเอาข้าวไปกินบ้างจะดี ไปที่ตานค้างหมดแล้วอะไรแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมคะตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายเรียกตัวในเพศและในพีช

มีพยานยืนยันว่าเขาเป็นคนทำร้ายน้องวัยสิบสี่จนเสียชีวิตจริง
ตำรวจนะคะตอนนี้จะเร่งติดตามตัว
ส่วนที่อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์เป็นบ้านของตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ถูกปิดเงียบตอนนี้กำลังพยายามกดดัน
แล้วก็อยากจะให้ผู้ก่อเหตุเข้ามามอบตัว
ถ้าไม่มาออกหมายจับแน่นอนนะคะ
ล่าสุดเขาบอกว่าสามารถคุมตัวมาสอบปากคำที่โรงพักได้สามคน
ในจำนวนนี้มีในพีชรวมอยู่ด้วย

ทำร้ายเขาถึงแก่ชีวิตเพราะอะไรกันแน่
ก็คือภาพล่าสุดที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ เลยนะฮะ ใช่ค่ะ

คุณผู้ชมครับบ่ายสามโมง